คุณชนะคะคุณเนี่ยเป็นคนชื่นชอบในการดูกีฬาโดยเฉพาะฟุตบอลชายหนุ่มนี่ชื่นชอบการดูฟุตบอลมากแต่ไม่ใช่แค่ผู้ชายนะ

เวลาเราดูฟุตบอลแล้วเนี่ยนักฟุตบอลยิงประตูเข้าคุณดีใจท่าไหน?
โอ้โหนี่เดี๋ยว โรนัลโด โรนัลโด โรนัลโดโรนัล
คือบางทีเนี่ยเขาดีใจแบบกรี๊ดหรือว่ากระโดดหรืออะไรแบบนี้ใช่ไหมคุณผู้ชมเวลาเราเชียร์การแข่งขันกีฬาหรือดูฟุตบอล
แต่จะพาไปดูคุณยายค่ะ ดีใจขนาดไหนเมื่อรู้ว่าหลานเนี่ยยิงประตูได้ไปดูค่ะ

โอ้โหพลังเยอะมาก

หนึ่งเด้ง นี่ สองเด้งสามเด้งเอาแถมให้อีกเด้ง โอ้ย
เดี๋ยวไปหาเพื่อนไปหาเพื่อนด้านข้างยังมีอีก
ไอ้นักบอลบอกว่าไงรู้ป่ะเขาไม่ดูผมยิงจุดโทษแล้วครับ
เขาดูยายเต้นนี่แหละฮะ โอ้ยนี่มีภาพสองมุม

ยายดีใจมากยายดีใจอะไรขนาดนั้น

มาเชียร์หลาน มาเชียร์หลานหลานยิงประตูได้โอ้ยายดีใจ
หลานบอกยังไม่ดีใจขนาดนี้เลย คนยิงเองบอก โอ้ย โอ้ย ดูสิ
ยายแรงดีมากจริง ตายยายแข็งแรงจริงนะจ๊ะ
นี่แหละคุณผู้ชมเป็นการแข่งขันกีฬาสามัคคีของอบตสมครับ
ที่อำเภอปางกู่จังหวัดศรีสะเกษเขาจัดขึ้นนี่ก็คือปีที่ ยี่สิบสาม แล้วนะคุณผู้ชมนะ
แต่ว่าให้ดูบรรยากาศสนุกน่ารักก็แล้วกัน
คือการแข่งขันมันก็เพื่อความสมัครสมาธิสามัคคีแหละ
แต่ว่ามันมักจะมีสีสันอะไรแบบนี้สอดแทรกอยู่ในการแข่งขันเสมอ
โอ้คือเห็นข่าวเขาเล่าว่าคุณยายเนี่ยเป็นแฟนลิเวอร์พูลเนี่ยนะ
อ๋อเขาซ้อมคุณยายซ้อม
แล้วคุณยายเขาบอกว่าเขาจะตีรังกาแบบนี้
ไปรอบอำเภอปรางกู่

ทำไมเขาจะเอาคุณไปด้วย

คุณยายแข็งแรงเนี่ย แต่การตีรังกาแบบนี้เนี่ย
ตีรังกาสามตลบ

ไม่มีมึนไม่มีงงไม่มีเซด้วยดูดิ

คุณยายแข็งแรงมากเลยแต่ยังไงก็ดูแลสุขภาพด้วยนะคุณยายนะคะ

ยิงประตูได้โดยเฉพาะจุดโทษอย่างนี้

เป็นลูกเดียวนะเข้าก็เข้าเลยเพราะต้องดีใจมาก
นักบงนักบอลเขาก็มีดีใจเหมือนกันท่าทางของเขาแตกต่างกันออกไป
แต่คุณยายไม่ได้ยิงเองนะแต่น่าดูกว่านักบอลอีก